มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมที่อ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะคะ
ชาวเน็ตแล้วก็คนในพื้นที่ตั้งคำถามกันเยอะ
ถามหาเรื่องของความเหมาะสมเหมาะสมหรือไม่สารพระภูมิเป็นรูปลักษณะคือ
คล้ายกับมัศยิตของศาสนาอิสลาม ค่ะ นั่นสิฮะ
แปลกนะฮะถึงวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งศาลตรงนี้
ว่าวัตถุประสงค์คืออะไรกันแน่
นักข่าวลงพื้นที่เลยนะคะไปตรวจสอบเนี่ยตรงนี้เนี่ย
ตั้งอยู่ที่ปากถ้ำคลังหมู่ที่หกตำบลอ่าวลึกน้อยจังหวัดกระบี่นะ
มันมีอยู่จริงค่ะคุณแล้วร่องรอยก็มีนะ
เหมือนเคยมีคนนำขนมมากราบไหว้
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับคุณสุริยาบุตรโลงอายุ สี่สิบหก ปี
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกบอกว่าเดิมทีเดียวเนี่ย
ที่ตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของอ่าวลึกกระบี่
แต่ถูกปิดไปนานหลายเดือนแล้วเนื่องจากว่าอยู่ระหว่างการจัดการพื้นที่
ให้เข้ามาอยู่ในความดูแลของชุมชน
ทำให้ไม่มีคนเข้าออกพื้นที่นี้มานาน
ตนเองก็ไม่เคยทราบมาก่อนนะคะ
ว่ามีการนำเอาสารพระภูมิลักษณะคล้ายกับมัศยิตเนี่ย
มาติดตั้งวางไว้ที่หน้าถ้ำแบบนี้ก็ดูแล้วไม่เหมาะสมค่ะ
เนื่องจากหลักการของศาสนาอิสลาม
จะไม่มีการทำสารพระภูมิเพื่อกราบไหว้
ตนเองก็ไม่ทราบว่าจุดประสงค์ของคนที่นำมาตั้งเพื่ออะไร
จะทำไปเพื่ออะไรแก้บนหรือไม่อย่างไรอันนี้ไม่ทราบ
ซึ่งเรื่องนี้ต้องมีการหารือกับผู้นำศาสนาในพื้นที่

จะดำเนินการอย่างไรกับสารพระภูมิดังกล่าว

เกรงจะเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ที่ต้องเข้าใจถึงความรู้สึกของพี่น้องชาวมุสลิมด้วย
ต่อมานะคะทางเจ้าหน้าที่ของอำเภออ่าวลึกค่ะ
ก็มีการส่งเจ้าหน้าที่อศมาตรวจสอบ
พร้อมกับนำเรื่องนี้ไปรายงานให้ทางอำเภอทราบ
แล้วก็หาแนวทางในการแก้ไขต่อไป
ทีนี้เราไปถามเจ้าของภาพที่ทางเพจ เฟซบุ๊ก เนี่ยนำมาโพสต์
ระบุบอกว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจในเรื่องของคำสอนศาสนาอิสลาม
เรื่องของการตั้งมัศยิตสารพระภูมิเกิดมาก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
หรือไม่เคยได้ยินคนเท่าคนแก่หรือหลักคำสอนศาสนาอิสลามระบุไว้
แม้เจ้าที่เดิมจะเคยเป็นอิสลาม
แต่ก็ไม่เคยมีธรรมเนียมว่าจะต้องตั้งมัศยิตสารพระภูมิ

นี่ก็เท่ากับว่าเป็นการบิดเบือนหลักศาสนา
หรืออีกอย่างหนึ่งที่ชาวมุสลิมเขาเรียกว่าชีริก

แค่อ่านดูอาให้กับเจ้าของคนตายก็พอแล้ว

ไม่จำเป็นต้องตั้งสารพระภูมิให้คนตายนะคะ

ส่วนคนที่มาซื้อที่ใหม่เนี่ยอาจจะแบบว่าอยากตั้งสารพระภูมิให้เจ้าของที่

มันไม่มีประเพณีหรือวัฒนธรรมแบบนี้ตามหลักศาสนาอิสราม
อย่างถ้าเป็นบ้านเราก็อาจจะตั้งสารพระภูมิเจ้าที่
ให้เจ้าที่เจ้าทางท่านอยู่นะครับแล้วก็มี ถวายเครื่องเส้นไหว้อะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่ของอิสลามเขาไม่ต้องนะครับ